คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะหนุ่มแกรปเขาออกมาโพสต์ค่ะ
เขาบอกว่าต้องเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าอยากจะยืนยันด้วยว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เปลี่ยนสินค้า
แกรปคนนี้ได้รับว่าจ้างว่าให้นำกล่องพัสดุกล่องหนึ่งเป็นกล่องสินค้านะคะ
พอไปส่งถึงปลายทางแล้วเนี่ยเขาก็เปิดกล่องดูอ้าวมันไม่ใช่ของที่เขาสั่ง
หนุ่มแกรปก็เลยตกใจ กลัวว่านี่ไงเป็นกะทิแบบเนี้ย
เขาก็เลยต้องรีบไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็โพสต์เรื่องนี้เพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้เปลี่ยนของกลางทางนะ
ไม่เกี่ยวกับผมนะน่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกนะ
นายกิติกรบูรพินอายุสามสิบห้าหนุ่มแกรปคนนี้ค่ะ
ไปที่สพบางปูจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นี่นะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
ก็นี่ค่ะก็มีหญิงสาวหน้าตาดี เรียกเขาเรียกแกรป
ก็ส่งกล่องมาให้แล้วก็บอกว่าให้ไปส่งตามที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาก็ไปจุดหมายปลายทางคือโรงพยาบาลยันฮี
พอไปถึงลูกค้ารับของแกะกล่องอ้าวมันไม่ใช่ของที่สั่งซื้อ
ก็พยายามโทรศัพท์ไปหาคนที่ส่งของนะคะ
ต้นทางไม่รับสายเลยก็เลยเชื่อว่าน่าจะถูกหลอกค่ะ

ผู้เสียหายก็ให้ผมพาไปแจ้งความ

ไม่ได้ติดใจเลยครับเพราะเขารู้ตัวก่อนก่อนที่ผมจะไปถึง

ครั้งแรกเลย อ๋อ ครั้งแรก

ส่วนมากผมส่งเสร็จผมก็ไม่ได้ทำอะไร

แต่เราเมื่อเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนส่งเนี่ยเราเข้าไปดูเฟซเขาเขายังขายของอยู่ไหม ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายแล้วครับ

แต่ แต่คนอื่นทักไปตอบนะครับแต่ผมทักไป หรือผู้เสียหายทักไปไม่ตอบ
นี่นะคะหนุ่มแกรปคนนี้ก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
แล้วเขาก็มีภาพคนที่ว่าจ้างให้นำของไปส่งด้วยค่ะ
มีภาพเป็นผู้หญิงนะก็เลยโพสต์ภาพผู้หญิงคนนี้ไปด้วยภาพนี้ค่ะ
ทีนี้คนที่เห็นภาพนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นใต้ภาพบอกว่าอุ้ย
ผู้หญิงคนนี้ประวัติโชคโชนนะเคยมีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้มาแล้ว
หลายอย่างค่ะคนมาให้ข้อมูลเยอะมากเลยนะคะ
ก็เลยลองเข้าไปดูเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายสินค้าออนไลน์
ขายพวกนกกระทาอ๋อเหรอฮะนกกระทาชำแหละแล้วไข่นกกระทา
แบบนี้ค่ะโพสต์ล่าสุดก็คือห้าธันวาคมเกี่ยวกับการซื้อขายไข่นกกระทา
นี่ฮะ หรือว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ
เขาให้ข้อมูลไว้คุณก็ออกมาชี้แจงได้ ใช่ถ้าเกิดแบบเขาเอารูปคุณไปใช้
เฟซบุ๊คคุณไปใช้คุณไม่เกี่ยวเนี่ยก็ต้องรีบออกมาให้ข้อมูลนะคะ